คุณผู้ชมครับอุตสาหกรรมเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ปีนี้
โน้มก็ค่อนข้างจะเติบโตสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็ตั้งเป้าว่าจะสามารถส่งออกได้มากขึ้นนะครับ
โดยใช้โอกาสในการจัดงานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์นานาชาตินั้นเป็นจุดประสงค์
ให้ผู้ผลิตและผู้ขายมาเจรจาต่อรองในการซื้อสินค้าระหว่างกันนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณณนิชาดอนสุวรรณครับรายการมาจากเมืองทองธานีครับ
สำหรับเป้าหมายการส่งออกสินค้าเฟอร์นิเจอร์ในปีนี้
กระทรวงพาณิชย์คาดว่าจะกลับมาเติบโตร้อยละสิบค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
และสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนไทย

มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแสดงสินค้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บริษัท รวม หกร้อยสามสิบเก้า คูหา
และมีผู้ประกอบการต่างชาติมาร่วมจัดแสดงสินค้าอีก เจ็ด บริษัท
งานนี้เปิดโอกาสในการเจรจาการค้ากับผู้ซื้อจากทั่วโลก
เพื่อกระตุ้นการส่งออกเฟอร์นิเจอร์ของไทย
ที่ปีนี้กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายว่าตัวเลขการส่งออก
จะกลับมาเติบโตร้อยละสิบจากปีก่อนที่ติดลบ
โดยมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพราะตลาดในประเทศยังเติบโตต่อเนื่อง
ตามการขยายตัวของอสังหาริมทรัพย์
ปีนี้เราคาดเราตั้งเป้าไว้ว่าเนี่ยเราจะส่งออกได้ประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ผู้ประกอบการบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ทำได้นะ
ถ้าภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเงินบาทเนี่ยไม่ไม่แข็งตัว
แล้วก็ภายใต้เงื่อนไข ที่เศรษฐกิจของโลกเนี่ยไม่ตกต่ำมาก
อันนี้ก็ฟังแล้วก็ดีใจนะคะว่าความคาดหวังของนักธุรกิจเอง
มากกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำไป
ด้านนายชัยยงพลสุทธิมนัสประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองว่า
สินค้าเฟอร์นิเจอร์ของไทยมีความโดดเด่นในการออกแบบ
ดีไซน์ทันสมัย และคุณภาพดี
ยังเป็นจุดแข็งที่จะขยายการส่งออกไปยังตลาดใหม่
โดยเฉพาะตลาดอาเซียนที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละห้าสิบ
ส่วนตลาดจีนแม้จะเป็นคู่แข่งในการขายสินค้า
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญ
เพราะจีนยังมีความต้องการนำเข้าสินค้าจากไทย
งานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์ระดับนานาชาติ สองพันสิบ
ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคมนี้
คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงาน สามหมื่นห้าพัน ราย
และคาดว่าวันที่เปิดจำหน่ายปลีก สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมนี้
จะมีการสั่งซื้อสินค้าทันที
และสั่งซื้อสินค้าภายในหนึ่งปีประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท
และสำหรับประชาชนที่ต้องการมาเลือกซื้อสินค้าเฟอร์นิเจอร์ภายในงานนี้
สามารถเดินทางมาได้ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมนี้
ซึ่งจะเป็นวันที่เปิดจำหน่ายปีกค่ะ
ณัฐนิชาดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี